คนขับสองแถวหัวร้อนที่ถือมีดลงไปขู่
คู่กรณีล่าสุดเข้ามอบตัวแล้วนะครับ

บอกว่าที่ทำไปเพราะว่าอารมณ์มันพุ่งปรี๊ดขึ้นมาตอนนั้นเลย

คือผมต้องเอาลูกห้าขวบ

มันปาดหน้าแล้วผมต้องเบรกลูกตกลงไปตรงนี้
อย่างของมันเดี๋ยวนี้ โอ้ เอา อ๋อไม่มีอะไร
ผมก็ขับ หน้าลาก ฮะ พอกูไล่ขึ้นมาพอกูแซงไล่กูเหรอ ฮะ ไม่ได้ไล่ เพื่อนผมผมยังไงนี่เลยเนี่ย ไม่เอา
มันเป็นเรื่องของวินสองวิน

นี่เป็นเหตุการณ์ช่วงประมาณหกโมงเช้าของวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ

คลิปการปะทะคารมเดือดระหว่างคนขับรถสองแถว
ฝ่ายคนขับรถสีแดงถือมีดลงมาขู่
นะฮะหลังเกิดเหตุในสรรแก้วกุลาอายุสี่สิบสี่ปี
คนขับรถสองแถวสีฟ้าคือคันหลัง

วิ่งระหว่างบางพลีกับหัวตะเข้
ซึ่งเป็นเจ้าของคลิปจากกล้องหน้ารถ
เข้าแจ้งความร้องทุกข์ที่สภบางแก้ว
บอกขอให้ติดตามตัวไอ้นั่นให้หน่อย
หน้าน่ะในสรรเล่าบอกว่าขณะวิ่งรับผู้โดยสาร
เขาก็ขับไปตามปกติยืนยันว่าไม่ได้ไปปาดหน้า
หรือว่าจี้ท้ายคู่กรณีบางช่วงก็มีแหละ
ที่ไปเจอคู่กรณีจอดรอรับผู้โดยสารอยู่ที่ป้าย
เขาก็เลยขับไปป้ายหน้าไงนะฮะ
แบบนี้ถือว่าแบบเออก็ไม่แย่งกันแล้วเขาบอกแบบนั้นนะครับ
จนเกือบจะถึงปลายทางแล้วนะฮะที่ถนนกิ่งแก้ว
ขณะนั้นผู้โดยสารลงจากรถหมดแล้วครับ
ก็เกิดเหตุการณ์ตามในคลิปที่คุณผู้ชมเห็น
ถอยหลังจีมาเลยนะฮะ
ล่าสุดครับ นายุทธนาวนิชพันธ์สกุลอายุ สี่สิบสี่ ปี
สองแถวโตโยต้าสีแดงวิ่งระหว่างบางพลีและกระบังนะครับเข้าพบพันธุ์ตำรวจเอกมงคลอ่อนแก้ว

นี่อันนี้ตำรวจบอกเฮ้ยไม่ใช่แล้ว
ดูจากกล้องมันมีด
ถ้าไปมีดแล้วถ้าถ้าไปบ้านแล้วไปเจอมีดนะ
เดี๋ยวโดนแจ้งข้อหานะนะครับ
คือนายุทธนาก็เลยยอมรับเพราะจำนวนด้วยหลักฐาน
ว่าไปที่บ้านเจอมีดจริง

จากการสอบถามในยุทธนาให้การโดยอ้างว่า
เขามีลูกสาวห้าขวบเขาเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว
จึงต้องเอาลูกสาวขึ้นรถสองแถวมาด้วยเวลาทำงาน
ซึ่งก็ขับรถมาได้สองปีกว่าแล้ว
วันเกิดเหตุถูกคู่กรณีขับปาดหน้ามาแย่งผู้โดยสาร

เลยต้องเบรกกระทันหันพอเบรกกระทันหัน
ลูกสาวหน้าคว่ำลงไปที่พักเท้าไง
โมโหดิโมโหตัดสินใจก่อเหตุตามในคลิปเลย

คือเขาก็ยอมรับว่าเคยถูกดำเนินคดีใน
ข้อหาทำร้ายร่างกายมาแล้วครั้งหนึ่ง อ๋อเคยมาแล้วเหรอ

คมคู่ผู้อื่นทำให้ตกใจกลัว

แม่ใจเย็นดีกว่า ลูกเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวด้วยก็ยกย่องเออ

คุณไม่ต้องไปสู้ใครด้วยเดี๋ยวลูกค้าเดินมาหาเองเลย